สุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
ของร้านปลาตะเพียนต้มเข็มกับปลาทูต้มเข็ม

เจ้านี้เขาบอกว่าขายได้วันเป็นหมื่นใช่ไหมเฮีย

หนูว่าถ้าเรามาลึกขนาดนี้
ต้องเด็ดแน่ปลาตะเพียนที่นี่
ไปเลย
ลุงแดงปลาต้มเข็มสูตรโบราณ
ที่มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดน้ำวัดสารเจ้า
ขายมานานกว่าสิบสามปีแล้วล่ะครับ
ร้านลุงแดงขายแค่ปลาตะเพียนต้มเข็ม
และปลาทูต้มเข็มเพียงเท่านั้น
ขายกันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมง
ก็เริ่มหมดแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
โดยตักขายเป็นตัวมีสองขนาดด้วยกัน
อย่างปลาตะเพียนก็จะมีตัวละแปดสิบบาท
ตัวใหญ่ก็จะหนึ่งร้อยบาท
ส่วนปลาทูต้มเข็มราคาเดียวคือตัวละห้าสิบบาท
แต่วันนี้เฮียป้องและน้องจ๊ะขอบุกครัวหลังบ้านลุงแดง
เจาะลึกขั้นตอนการทำปลาต้มเข็มสูตรโบราณ

เพราะที่นี่เนี่ยเขาต้มด้วยเตาถ่านและใช้สมุนไพรไทย
ใบมะกรูดขิงคาตะไคร้
เอาเป็นว่าสูตรลับวันนี้ลุงแดงเขาเปิดหมดทุกขั้นตอน
ถ้างั้นเราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะกันไปเลยครับ

เจ้าของร้านลุงแดงปลาต้มเข็มณวัดสรรเจ้า

เห็นบอกว่าสูตรเป็นสูตรแบบโบราณมากเลย

ควักเหงือกออกหมดเพราะว่าเหงือกมันจะมีสาบมันมันจะอยู่ที่เหงือก

ป่าพ่อพ่อต้องเอามาจากที่ไหนไหม

คนเหนื่อยเนี่ยแต่ผมจะเอาไปขายเฉพาะวันอาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์

ต้องต้มค้างคืนไว้วันหนึ่ง
อย่างน้อยต้องให้เกินสิบชั่วโมงขึ้นไป

ใช่แต่มันต้องมีเคล็ดลับที่เวลาทำให้มัน
มันต้องมีพวกสับปะรดแล้วมันจะซึมเข้าไปจนนิ่มเลย
ก็เรียกว่าต้องเปื่อยยันกล้างเลย

ใช่ ใช่ ใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมครับขั้นตอนการล้างปลาก็สำคัญมากนะครับ
ซึ่งหัวใจเลยก็คือต้องได้ปลาที่สดใหม่เสมอ
โดยลุงแดงจะขับรถไปรับปลาที่ผ่าท้องไว้แล้ว

แล้วก็เอามาล้างด้วยสารส้มเพื่อดับกลิ่น

จากนั้นทำการตัดหางและคลีบ
ก่อนที่จะนำปลาไปเรียงในหม้อต้ม
เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับเนี่ย
แล้วในขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงต่อล่ะครับลุงแดง
เอาไม้ไผ่รองก้นกระมังเนี่ย

แล้วเราก็เอาอ้อยเอาอ้อยเรียงทับไปบนไม้ไผ่อีกเที่ยวหนึ่งเนี่ย

ไม่ใช่ว่าปุบปับจะเอาที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะ

ไม่ถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราต้องตากแห้ง

แล้วขึ้นมานั่นเลยครับแล้วขึ้นมานั่นเลยครับ พ่อต่อไปอะไร เดี๋ยวสับปะรดใส่กันแล้วก็เอานั้นใส่ขิงข่าตะไคร้

เดียวเหรอพ่อหรืออีกแถวหนึ่ง อีกแถวหนึ่ง แม่เห็นเรียงปลาแบบนี้
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ต้องใช้ความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะการนำเอาสับปะรดมาขั้นตัวปลาไว้
เพื่อช่วยให้กล้างปลาเปื่อยเร็วขึ้น
และหนังปลาไม่ติดกันซึ่งพอเรียงเสร็จแล้วเนี่ยกรรมวิธียังไม่จบแค่นี้
ช่วงหน้าลุงแดงจะมาเฉลยว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องทำอย่างไรต่อครับ
แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศจากปฐุมธานีไปกันที่อายุทยากันก่อน
เพราะที่ตลาดนัดหน้าองค์การโทรศัพท์แห่งนี้เขามีร้านเป็ดย่างเกลือสูตรโบราณ
ที่ขายดีไม่แพ้กันวันหนึ่งเนี่ยขายได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวหมดแล้วหมดเลยนะ
เขาทำยังไงถึงได้ขายดีขนาดนี้เราไปคุยกับพี่น้ำพึ่ง
เจ้าของร้านสิงหาชัยเป็ดย่างเกลือโบราณกรุงเก่ากันเลยครับ
ถ้าเปิดจริงขายมาสี่ปีแล้วค่ะ
แต่มาขายที่ตลาดนัดองค์การโทรศัพท์ได้สิบเดือน
ทำสถิติมาหนึ่งชั่วโมงขายได้สี่สิบตัวค่ะ
ถ้าเทศกาลก็ขายตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง

แต่กว่าจะพัฒนาสูตรมาจนขายดิบขายดีขนาดนี้เนี่ย

ช่วงแรกเราก็ไม่รู้เราก็ทำลองผิดลองถูกแบบ
ย่างไปหนังมันไม่กรอบหรือว่าหนังมันดำ
ข้างนอกสุกข้างในไม่สุกอย่างนี้

เราต้องดูไฟให้ได้คุมไฟให้ได้
เพราะว่าการทำหนังเป็ดให้กรอบให้อยู่ได้สามชั่วโมงไม่ได้ง่าย
โดยการหมักก็จะทำแบบทีละตัวทีละตัว
ค่อยใส่ซอสสูตรลับเฉพาะของทางร้านเข้าไป
ทีละอุ้งมือเพื่อไม่ให้เป็ดเข้มเกินไป
หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถนำไปย่างได้
จากนั้นก็ทำการย่างอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
แต่ถ้าอยากให้หนังกรอบก็จะย่างเพิ่มเป็นสองชั่วโมง
ก็จะได้เป็ดย่างเกลือหอมฉุย
ชวนรับประทานแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
อยู่ที่หนังกรอบเนื้อนุ่ม

น้ำจิ้มจะทำใหม่สดทุกวันค่ะ

แล้วก็จะเอามาขายที่ตลาดนัดช่วงเย็นค่ะ
แต่เห็นฝีมือการย่างเป็ดคล่องแคล่วขนาดนี้
ใครจะไปรู้ว่าเมื่อก่อนทั้งพี่น้ำพึ่งและสามี
เคยทำงานในโรงงานกันมาก่อนใช่ไหมล่ะครับ

ก็ทำงานโรงงานทั้งคู่นะคะกับแฟน
แต่พอดีแฟนนะคะสมัครใจออกของบริษัทหนึ่ง
แล้วเขาก็ให้เงินทุนมาก้อนหนึ่ง
แล้วเราก็ใช้หนี้ของเราไปครึ่งหนึ่ง
แล้วเราก็เหลือครึ่งหนึ่งเราก็เลยเอามาทำธุรกิจ
หรือว่าหาธุรกิจที่มันจะเป็นของครอบครัว
หรือว่าที่พอจะช่วยเราปลดหนี้ปลดสิน
หรือว่าหาเงินมาเลี้ยงลูกส่งบ้านส่งรถอะไรอย่างนี้ได้

แล้วช่วงแรกที่เริ่มขายเป็ดเป็นยังไงบ้างล่ะครับ

ลูกค้าโทรจอง สอง ชั่วโมง ถึงจะได้ทาน
ยอดหรือว่าออเดอร์แต่ละวันมันก็ไม่แน่นอน
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ

ลูกค้าก็กลัวเครียดจัดอย่างนี้

ลูกอีกจะไหวไหมจะรอดไหม

ท้อหมดกำลังใจแต่แฟนก็บอกว่า
ต้องทำต้องสู้เพราะว่าลูกเรายังเรียน
ยังมีคนอยู่ข้างหลังอย่างนี้ค่ะ

เรียกว่าผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อย
แบบนี้เคล็ดลับความสำเร็จของสิงหาชัย
เป็ดย่างเกลือโบราณกรุงเก่าอยู่ที่อะไรล่ะครับ
เปิดใจที่จะรับคำติและคำชม

แล้วก็นำคำติชมของลูกค้ามาปรับปรุง

จะอยู่ได้ก็เพราะลูกค้ามาอุดหนุนของเราซ้ำ
ไม่ได้ซื้อแค่ครั้งเดียวอย่างนี้ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
กว่าจะได้ปลาต้มเข็มสุดอร่อยนั้น

มันจามขึ้นมาแล้วมันมีเลือดออกมาเลย

เศรษฐีป้ายแดง
ช่วยลุงแดงเรียงปลาตะเพียนเป็นชั้น
สลับกับการวางชานอ้อยและสับปะรดเรียบร้อยแล้ว
ลุงแดงเขาก็จะเอาน้ำปรุงมารองก้นกระมังก่อน
เพื่อป้องกันหนังปลาติดกระมัง

เพราะลุงแดงเขาปรุงด้วยมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวและเกลือ

ก่อนที่จะนำมาเทใส่กระมังปลานั่นเองล่ะครับ

อุ้ยเจ้มจนนะ
เออคืออารมณ์เหมือนน้ำสมุนไพร
เวลามันลงมันลงปลาไปแล้วรสเชื่อมันก็จะจางลงไป

ส่วนขั้นตอนต่อไปเราก็จะยกกระมังปลาไปตั้งไฟ
โดยใช้เตาถ่านซึ่งลุงแดงเขาก็จะนำก้อนอิดมาวางทับไว้
เพื่อไม่ให้ปลาลอยขึ้นมาเวลาเติมน้ำปรุงเพิ่มลงไปนั่นเองล่ะครับ
แล้วก็มะละกอเนี่ยกรีด

ยางมะละกอช่วยให้กล้างนิ่ม
แต่เวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำเนี่ยลาด
เอาตักตักราดไปเลยราดที่ที่ที่ลูกมะละกอนะ แต่
ที่คุณลุงถือคือโซดา

ทอดมันแล้วก็ทิ้งเอาไว้สิบสิบชั่วโมงขึ้นไป

ขอชมหน่อยครับว่าปลาที่ต้ม
ชั่วโมงกว่าเป็นยังไง

สำหรับปลาทูต้มเข็มสูตรโบราณ

กับปลาตะเพียนต้มเข็มนั่นแหละครับ
แต่จะมีเทคนิคการหักหัวปลาทูแบบนี้

จะทำให้ปลาทูมีลักษณะตัวใหญ่ขึ้น
และดูตัวโตน่ารับประทาน
ตักขายหน้าร้านนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม

อ่าส่วนเราส่วนเรา
ไปรอค่ะ
เรียกว่าต้นตำรับสูตรโบราณขนาดแท้

สีสันหน้าตาน่ารับประทานเอาจริง
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ

ว่ารสชาติจะสมคำล่ำลือขนาดไหน

เกล็ดกระดูกกล้างเกอร์กินได้หมด

ปลาทูที่ต้องกินแบบพิษดารนิดนึง

ก้างมันจะจะนิ่มไหม อืม

นั่นไง แล้วต้องให้ถ้าให้อร่อยต้องกินคู่กับอันนี้

ก็เปรี้ยวเค็มหวานครบ
ไม่น่าเชื่อจากปลาปลาที่แบบกล้างเยอะอะ
แต่คือแบบว่ากล้างคือกรอบไปเลย
คืออร่อยมากเก็ดเกิดทุกอย่างอร่อย

ปกติเรากินปลาต้องหลบกล้าง
ไม่อันนี้หากล้างไม่น่าขายดิบขายดี
ทุกส่วนของปลาตรงนี้ไม่ต้องเอาตรงไหนออกเลย

ก็ต้องยำแล้วล่ะ ยำมาแล้วดูแล้วว่ากินได้ไหม คอนะ

จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยลุงมันนิ่มอะไรอย่างงี้
มีความเผ็ดเปรี้ยวขึ้นมามากกว่านิดนึง

เสมอเนี่ย บอลแล้วกัน
คือรสชาติจ๊ะจะบอกว่าปลาทูเนี่ย
คือด้วยความน้ำปรุงก็คือน้ำปรุงเดียวกัน
ก็จะมีแบบว่าเออคือสามรสเนอะคุณพ่อเนาะ ครับ
แล้วก็ด้วยความที่จ๊ะเนี่ยใส่พริกเข้าไปอีกแล้วเพิ่มมะนาวอีกหน่อย
คือมันอร่อยมากมันเป็นอะไรที่ดูแบบ

ขนาดเนื้อปลาทูอะคือแบบดูละลายดูแบบว่า

โอ้โห รสชาติของปลาตะเพียนต้มเข็มสูตรโบราณของลุงแดง
เพราะดูจากบรรยากาศการทานของเฮียป้องและน้องจ๊ะแล้ว
ช่างชวนหิวจริงครับ
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของลุงแดง
กว่าจะมีร้านเป็นของตัวเองได้

สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลุงแดงไม่สามารถเก็บเงินได้
เพราะในอดีตเคยติดการพนัน
ตอนนั้นคุณลุงเคยเสียพนันไปแบบวันหนึ่งนี่

ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ในวงจรของนี่เลย
ใช่เลยคือกู้กู้หนี้รายวัน

ว่าที่นี่ไม่มีที่เล่น ไม่คุณลุงว่า ตอนนี้คุณลุงเลิกแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าไม่เชื่อคุณลุงบอกพนัน
สุดท้ายแล้วเราจัดการเรื่องหนี้ยังไงฮะ หมุนเข้าไปอ่า ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปคือต้อง
ส่งทุกวันไง ก็ต้องเลิกแล้วก็ย้ายอย่างนู่นมารายวัน
ไปอยู่กับน้องชายที่ปฐุมแล้วก็มาด้วย
ทำอะไรก็พอดีมีคนรู้จักกันเขาให้ไป
ขายขนมที่ตลาดน้ำวัดสรรเจ้าแล้วผมก็ไปขาย

เริ่มตั้งหลักขายปลาตะเพียนต้มเข็ม

ด้วยเปิดต้นตำรับปลาต้มเข็มสูตรโบราณ

โล ขายสองวันยังไม่หมดเลย

ใช่เพราะเขาก็กลัวคงกลัวว่ากล้างมันจะไม่นิ่มอะไรมั่ง

ใส่ผักกาดไอ้ใส่มะละกออะไรพวกนี้
ลูกค้านี่แหละเป็นคนมาแนะนำให้เรา

ลุงทำให้ดู แล้วก็ใส่สับปะรดสิจะทำให้มันนิ่มเร็วขึ้น
ผมก็ลองก็ลองลองต้มบอกว่าเอ้ยมันเออ

เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคน

และประสบการณ์ในชีวิตนะครับ

ก็ยังสู้และขยันทำมาหากินด้วยตัวเองมาลำพัง
ซึ่งก็เรียกว่าทำงานหนักถึงขั้น
ได้นอนแค่วันละสองชั่วโมงเท่านั้นเองล่ะครับ
ช่วงที่คุณลุงทำใหม่บอกว่าทำเองทุกอย่าง
ทำเองออกไปขายเองเนี่ย

หลายปีอยู่เหมือนกัน โห

ผมไปขายของเสร็จกลับมาก็มาทำปลาต่อ
ทำปลาต่อเสร็จเสร็จประมาณตีหนึ่งตีสองตีสาม

เช้าตีสี่ป่าก็ตื่นมาแล้วเพื่อที่จะมา

อยู่ดีมัน มันจามขึ้นมาแล้วมันมีเลือดออกมาเลย
อาการหนักไหมคุณลุงตอนที่เราจามเลือดออกมา
ไม่มีอาการอะไรแต่ทีนี้ว่าพอเวลาเราก้มเนี่ยเลือดมันจะออกมาเต็มมือเลย
อันนี้ก็เลยผมก็เลยต้องเปลี่ยนให้คนไปช่วยขาย

มันมีช่วงชีวิตที่แบบพลิกผันได้ยังไง
ที่แบบว่าจากที่วันที่ขายไม่ได้

เราทำของให้มันได้คุณภาพทุกวันอย่างนี้
ลูกค้ากินมากี่เที่ยวก็รสชาติแบบนี้
ลูกค้าที่มาซื้อส่วนมากเขาไม่เคยถามราคาผมเลยนะ
เดี๋ยวก็สั่งสั่งแล้วเดี๋ยวเขามาเอา

ผมขายราคานี้มาเป็นสิบปีนะ

ขับรถไปเอาปลาเองจากสุพรรณค่ะ

ใครที่อยากชิมปลาต้มเข็มสูตรโบราณของแท้
ต้องติดต่อที่คุณลุงแดงได้ที่ไหนคะ

แต่ถ้าแบบว่าใครมาแล้วไม่เจอสามารถโทรได้ที่เบอร์
คือแบบวันนี้คือจากประสบการณ์ไม่เคยกินเลยปลาต้มเข็มนะ
แล้วพอมายิ่งมาเจอวิธีการทำด้วยอะไรด้วย
ทำให้รู้สึกว่าอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
แต่เราจะรู้สึกของคุณค่าในการที่ลุงแดงได้ตั้งใจทำ

คือแบบพิถีพิถันมากทุกคน

จากเรื่องปลาปลาก็มาสู่เรื่องเนื้อกันบ้าง
กับร้านหลีง้วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่า

ที่เปิดมาได้หกสิบกว่าปีแล้วล่ะครับ
จนตอนนี้มาถึงรุ่นที่๓

แต่ช่วงหลังเนี่ยเหมือนจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
เลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยนะครับ

ก็ดีอะค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าหลังเขาได้สองทาง

หน้าบ้านคุณเนี่ยนะฮะเป็นทิศเหนือ

ฝั่งตะวันตกก็ถือว่าเป็นหัวมังกร
ฝั่งตะวันออกฝั่งนี้นะฮะเป็นหางมังกร

แต่บังเอิญมันมีจุดอ่อน
ของมันอยู่ว่าถ้าหน้าบ้านกับด้านบ้านด้านหลังมันทะลุกันเมื่อไหร่แล้วก็

จุดแรกของร้านนะครับ
เดน้ำทิ้งอะเขาผ่าหมากจากตรงกลางมาเลย

คนไม่สามัคคีคนงานอยู่ไม่ทน

มาถึงกลางบ้านเนี่ยเราก็ย้ายปากปากท่อเลย

เพราะฉะนั้นเขาตั้งอยู่ในตำแหน่งนี้ปั๊บ

เจ้าที่ควรจะมีตัวพิง

หลังบ้านเป็นทิศใต้นะครับทิศใต้มันกำลังเข้ายุคของมันพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ยี่สิบปี
เจ้าที่ควรพิงหลังใต้จะส่งเสริมผู้อยู่อาศัยให้รุ่งเรืองดีกว่า
จุดที่สามของเขาเนี่ยจะต้องแก้ไขอย่างจำเป็นเลยนะครับก็คือกระดาย ในห้องหลังนี้นะฮะ
ผมเปิดเปิดมาปั๊บเนี่ยฮะเจอกระดายเลยครับแล้วก็เทไปออกไปหน้าบ้านเลยนะครับ
เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับเปิดทุกครั้งเงินรั่วหนึ่งครั้งเปิดสิบครั้งก็รั่วสิบครั้ง
วิธีการแก้ไขนะครับก็คือเราจะต้องทำชานแล้วกั้นปฏิชั่นตรงนี้
แล้วให้คนเดินเข้าทางทิศตะวันตกแล้วขึ้นไปบนบ้านถึงจะเป็นวิธีที่แก้ไขได้เด็ดขาด
สินแสขอขยายความตรงที่ว่าบันไดทำไมเป็นกระแสน้ำไหลออกมาแล้วไหลไปหน้าบ้าน
กระแสของพลังชีพที่ดีนะครับน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
พลังทรัพย์ก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเช่นเดียวกันเพื่อมาหยุดในที่ต่ำหยุดที่จุดสงบนั่นคือทรัพย์
เพราะฉะนั้นเมื่อไหลลงมาแล้วตรงกลางบ้านของเขาจะเป็นจุดซับ
ตี่จูเอียกี้นี้ที่สินแสบอกว่าไว้ตรงนี้แล้วทำปฏิชั่นกั้น
อีกแนวทางหนึ่งนะครับตีจูเอี๊ยะจากที่ตรงกลางบ้านมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วย
จุดที่สี่นะครับจุดห้องน้ำเนี่ยที่อยู่ใต้กระดายอันนี้
ห้องน้ำอันนี้เนี่ยประตูหันไปทางสู่ทิศใต้เพราะฉะนั้นห้องน้ำตัวนี้นะครับ
เงินสดเนี่ยไม่เคยเหลือเท่าไหร่ก็หมดแล้วครับจริงไหมครับ?

ปัญหาเรื่องบริวารอีกเพราะฉะนั้นมีวิธีแก้ง่ายนิดเดียว
เราก็จะเอาเนี่ย partition มากั้นตรงนี้กั้นก็ต้องกั้นสุด
วิธีแก้ร้านนี้ที่หน้าบ้านกับหลังบ้านมันทะลุกัน
ถ้าเราแก้ปฏิชั่นตรงหน้ากระดายก็ดีคือเซ็นเตอร์ของบ้าน
แล้วแก้ห้องน้ำด้านหลังทำเป็นปาติชั่นมา
กระแสของน้ำเนี่ยมันก็จะไหลม้วนตัวกลับมาหาอะไร
พอมาถึงข้างหลังทางนี้เป็นทางน้ำออก

เพราะฉะนั้นกระแสน้ำมันจะวนเขาเรียกว่าตามกระแส
ซึ่งถูกกระแสซึ่งตัวนี้เป็นตัวแก้ได้ชะงัดพิสูจน์ได้
ดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ
ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่อง

ดูถูกตัวเองโทษตัวเอง
มันเลยมีความรู้สึกว่าวันนั้นมันไม่ไหว
เท้าเนี่ยเหยียบอยู่ขอบตึกแล้วนะแม่ ฮะ

เขาก็ชวนกันมาดูเลขกล่องตีรังมา

เศรษฐีป้ายแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
มีนัดกับเจ้าของร้านขายยำสุดแซ่บ
ที่โด่งดังมากผู้แตกเลยค่ะ
วันนี้ใบตองจะพามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของเขา
เคยล้มถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้ว
แต่ชีวิตก็พลิกผลันทำให้ขายดิบขายดี
จนสร้างปรากฏการณ์สามร้อยคิวต่อวัน
คนรอนานถึงสามชั่วโมงมาแล้วกับร้านยำของเขานะคะ

ไปพบกับเจ้าของร้านขายยำกันพี่โบสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแล้วร้านโคตรยำ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าสาขานี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาเปิดสาขาห้วยขวาง
โบก็เลยมีความรู้สึกว่ามาขอพรที่นี่
ขอให้ลูกเนี่ยได้ที่ทำมาหากินใจลูกอยากได้ทำเลตรงนี้จัง
ถ้าเขาไม่อยากทำตรงนี้แล้ว
อยากให้ที่ตรงนี้แผ่นดินตรงนี้เป็นของลูกได้ไหม

และหลังจากที่เราได้ร้านมาเราก็จะต้องมาทำแบบนี้
ทุกวันซึ่งก็คือจะต้องนำพวงมาลัย เป็นเคล็ด
ถ้าเปิดร้านเมื่อไหร่อะพวงมาลัยพวงเนี้ย ต้อง

ที่พี่โบต้องนำมาไหว้คือไม่ใช่พวงธรรมดา อะพี่โบแนะนำหน่อยว่าเวลาพี่โบจะมาไหว้พระพิฆเน อาจจะใหญ่กว่านี้หรือสวยกว่านี้
ก่อนเปิดร้านเนี่ยมาพร้อมพวงมาลัยแล้วพี่โบทำยังไงบ้าง ขอให้ท่านอะ
ของเราแล้วก็ให้ร้านยำของเราเนี่ยเป็นที่ประทับใจของลูกค้า
และนี่ก็คือร้านโคตรยำสาขาห้วยขวาง
ที่ออกแบบให้มีลักษณะแบบเทวาลัยซึ่งเป็นความตั้งใจของคุณโบ
เพราะมีความเชื่อและศรัทธาหลังจากที่ได้ขอพรองค์พระพิคเนต
จนในที่สุดก็สามารถเซ้งทั้งตึกด้วยระยะเวลาเพียงสองปี
ขยายร้านเป็นหกสาขา ดูแล้ววันนี้เนี่ยสายมูห้ามพลาดเลยนะครับ
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าเปิดร้านมาได้สองเดือน

ต้องบอกว่าเป็นปฏิหารและเป็นเรื่องจริง
ว่าให้หนูเนี่ยได้ทุนคืนอย่างเร็วที่สุดอย่างปฏิหาร
ถ้าเป็นภายในสามเดือนได้เนี่ยหนูจะดีใจ
แล้วหนูจะรู้สึกว่าหนูจะมีแรงสู้มากแล้วเราได้ภายในสองเดือน
พี่โบสองเดือนที่บอกคืนทุนได้อะคืนทุนไปเท่าไหร่คะ
แรกนั้นลงทุนรวมค่ามัดจำห้องอะไรอย่างนี้จะอยู่ที่ประมาณสองล้าน
แปลว่าเดือนละล้านเหรอ เดือนหนึ่งใช่รายได้นะคะ
คือวันแรกมันก็บูมแล้วอะคือวันแรกนะลูกค้าก็เริ่มมาแบบว่า

กับวันแรกเนี่ยโบเชื่อว่ามันเกิดขึ้นอย่างปฏิหาร
เราแปะป้ายไว้เฉยว่าเตรียมพบกับโคตรยำที่นี่เร็วนี้แค่นั้น
แล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในชีวิตพี่โบเหมือนปฏิหาร

คือคิวยาวที่สุดอะกี่คิวจำได้ไหม?
รวมกลับบ้านด้วยน่าจะประมาณหกร้อยช่วงแรกๆ
คิวแล้วตอนนั้นยืนยำเองด้วย
ใช้เวลายืนยำประมาณเก้าชั่วโมงต่อวัน
ยำประมาณ สองพัน ถึง สามพัน จาน
ยืนยำเนี่ยคือปวดขาแล้วขาเนี่ยบวมแล้วนะ
พอเราเห็นคนเหมือนเราเห็นเงิน

อะไรคือความแตกต่างระหว่างร้านยำของเรากับร้านอื่น
ดูตัวเองนั่นคือการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
โบก็เลยนำสูตรทั้งหมดที่โบคิดค้นขึ้น
ไป พัฒนาต่อที่ดุสิทธานี
ตักตวงช่างแบ่งสัดส่วนทำยังไงคะอาจารย์
ที่จะทำให้ยำของเราทุกจานเนี่ยเพี้ยนกันไม่เกินห้าถึง
พูดขนาดนี้อยากจะรู้แล้วว่ารสชาติของยำที่นี่แตกต่างยังไง
ยำมีเยอะแยะมากมายแต่ทำไมต้องเป็นโคตรยำ

แม่งานนี้น้องใบตองคงยิ้มเลยนะสิครับ
เพราะบุกเข้าครัวหลังบ้านเปิดสูตรน้ำยำแห่งร้านโคตรยำ
ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีถึงสามสูตรด้วยกัน
นั่นใครกันล่ะครับเนี่ยน้องใบตอง
นัดคุณแม่สุดแซ่บมาด้วยอีกหนึ่งคนค่ะพี่โบสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

แล้วความมันของไข่แดงนะโอ้
แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าสูตรยำ
และและปลาร้าเขาปลาร้าเขาหอมมาก อืม นัวมาก

จ้า ต้องบ้อกว่าเป็นร้านยำร้านอุ้ยตายแล ว
ร้านแรกที่ใช้ ยอด มะพร้าวมาใช้ในกับยำใช่ค่ะ ยอด มะพร้าว

นี่อืมนะคะ
แค่นั้นเองแล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ
แค่นี้กลิ่นมันก็โชยโรยลุ้งมากเลยอะ
หมูยอไข่แดงเค็มสูตรยำราค่ะ มาค่ะ เมนูต่อ
น้ำตองได้กินไหมได้กินไหม ก็จะเป็นเมนูยำปลาดุกฟูเนื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

อันนี้ร้านนี้ใส่กะปิไปแล้ว

ใช่นะคะ แต่ยางปลาดุกฟูเนี่ยเราจะไม่ไม่ใส่ไปเลยนะคะ
ก็จะใส่ผักก่อนนะคะ ก็จะแยกกันนะคะระหว่าง

ขอบอกเลยน้องตองคุณแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยน้ำลายแทบจะย้อยถึง
ถึงฝ่าเท้าแล้วว่า ปูม้าสด แล้วก็มีหมูยอ มีไส้กรอก มีปลาหมึก มีหอยแครง มีกุ้งสด กุ้งสุก มีครบ
จับไว้นะคะ แม่ถือนะแม่ แม่ โอ้ยแม่มือสั่น
ตกแต่ง decorate ด้วยฝา
ทั้งสุกทั้งดิบของปูม้า เรียบร้อยเป็นโคตรยำ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะให้น้องใบตองจะได้ชิมกันแล้วล่ะครับ
ว่ารสชาติสูตรลับสูตรยำสูตรนัวและสูตรหลวงพระบางรสชาติจะเป็นอย่างไร

เป็นเมนูหมูยอไข่แดงเค็มสูตรยำปลาร้า
อืม สูตรยำปลาร้า ตายได้เลย ตายได้เลย

แก่กลิ่น คนที่ไม่ชอบปลาร้าแบบตุๆไม่ต้องปลาร้านัวๆอร่อย หนูไป
ที่ยำปลาดุกฟูแล้วนะแม่ น้ำยำ
ดูน้ำสิอู้หยดหยดหยดหยดหยดหยด ความกะปิอะ

เป็นยำ กูทานได้ไหม ได้ครับ
โคตรโคตรโคตรอร่อยอะ โอ้

จากนั้นก็ได้เวลามาล้วงเส้นทางชีวิตของคุณโบ

เห็นเป็นแม่ค้าแบบนี้นะครับ

ตอนแรกพี่โบเคยทำโชว์มาก่อน
ใช่ต้องบอกว่าเป็นโคโลกราฟเสื้อผ้าหน้าผม
ทำตั้งแต่สมัยอยู่พิศนุโลก

เข้ามาแข่งที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จ

เพลงแรกเลยที่ทำโรงเรียนจ่านกร้องเนี่ยนะคะ

เราก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองด้วยผลงาน

ทำให้ค่าตัวเราเนี่ยค่อยสูงขึ้นตามลำดับ

มีเงินเก็บระดับหนึ่งเลย
แต่ว่ามันมีเรื่องราวผกผัน

เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะ

ด้วยใบหน้าร่างกายหรืออะไรต่างไม่ได้

เมื่อก่อนเนี่ยความเชื่อของเราเรามีความรู้สึกว่า
ใจอะสามารถจะได้ใจได้

เจ็บที่สุดอะโบจำได้ขึ้นใจเลยว่า

พอวันที่เขาพูดแบบนี้แล้วกลายเป็นว่า

พูดหลายครั้งและหลายโมเมนต์ที่มันแรง
ดูถูกตัวเองโทษตัวเอง

วันนั้นไม่ได้ไปทำงานคือลางานทุกอย่าง

พ่อคนหนึ่งที่หนูโบเรียกเขาว่าพ่อ เขารู้สึกว่าหนูกำลังจะทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ดี
เขาก็เลยแอบเดินตามหนูมาเขาก็ตะโกนข้างหลังมาว่า
ถอยออกมาลูก พ่อขอซื้อชีวิตหนูได้ไหม
ใช้คำนี้เลย
เราก็ปล่อยโฮโฮแบบโฮจนแบบเขาอ่อนทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็เลือกที่จะถอยออกมา
เพราะชีวิตเคยโดนผู้ชายที่หลงรักดูถูกคุณโบ
ตัดสินใจใช้เงินหลักล้านศัลยกรรมทั้งหน้าเพื่อเปลี่ยนชีวิตใหม่อีกครั้ง
นั่งรถทัวร์มาเลยนะมาหาหมอที่กรุงเทพมาโรงพยาบาลศัยกรรม
แล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยถ้าหน้าหนูเนี่ยอยากทำอะไรหนูต้องมีเงินเท่าไหร่

เขาก็บอกว่าโอ๊ยหลักล้าน
ขออนุญาตพี่โบทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
ตั้งแต่หน้าผากตั้งแต่ผมไล่ลงมา
โหนกแก้มตาหูจมูกปาก
หูด้วยเหรอพี่โบ อ๋อเหรอ หูเมื่อก่อนหูกลางมากค่ะ ใช่ก็จะพับเก็บแล้วก็กรีดกระดูกอ่อน
คือทำทุกอย่างแล้วก็เปิดทุกอย่างกระโหลงกระโหลกปรับทรงทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นหน้าอกแปลงเพศผิวทุกสิ่งทุกอย่างทำหมดเลย
แต่อยู่มาวันหนึ่งก็เหมือนตัวเองกลายเป็นคนตกงานอีกครั้ง
เพราะว่าไปลงทุนทำอะไรคะ ใช่ตอนนั้นคือเก็บเงินสองล้านกว่า
นะวันนั้นสำหรับสำหรับโบอายุยี่สิบอะตอนแรกจะเอาไปซื้อบ้านให้แม่หรือก็ก็ยัง
กลายเป็นว่ามีคนชวนลงทุนแต่ปรากฏว่าการตัดสินใจครั้งนั้นอะ
เป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันเลยจากสองล้านเหลือหมื่นกว่าบาท

พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ไหว ใช่กอดคอกอดคอร้องไห้กับแฟนว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิต มันเบลอไปเลย
คือโดนทั้งคู่เลย อันนั้นคือเรียกว่าโดนโกงเลยเลยได้ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะแม่ ขอถอยกลับบ้านก่อน ขอกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อน ตั้งหลัก
แรงอะไรที่มันจุดทำให้เราไม่หยุดเดินต่อ
พ่อทำไมชีวิตหนูเจอแบบนี้

พ่ออีกท่านหนึ่งที่ที่เขาจะมีความดูแลเรื่องดวง

นี่คือบททดสอบสุดท้ายของหนู

เขาบอกว่าให้หนูเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหาร
เราก็มีความรู้สึกว่าเราทำไม่ได้กับอาชีพอาหาร

แล้วถ้าทำได้คือรวย
พูดแค่นี้เลยอะแค่นี้แล้วมันมีจุดไหนที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะต้องขายยำพี่โบ
มันย้อนไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว กระแสยำมัน fever
ใครก็เปิดร้านยำใครก็ทำยำยำเป็นการต่อคิว
พูดไม่ไอนะว่าโบไปนั่งร้านร้านหนึ่งแล้วก็มองมองด้วยความรู้สึกว่า
ทำยังไงเนาะยกมืออย่างนี้เลยนะสาธุต้องมีบุญวาสนานะ
ขอให้ได้เปิดถ้ามีร้านยำอย่างนี้นะขอให้คนคิวเท่านี้เถิดอย่างนี้เราพูดอย่างนี้แหละแม่
พอกลับมาปุ๊บมาสู้ มานั่งคิดเลยซื้อน้ำตาลซื้อ เลย ลอง ลองทำลอง ทำเอง
ชิมลูกคำแรกที่แม่หันมาเขาจะเรียกนี่ว่าแม่
แม่ ไม่ได้เลย ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ทั้งหมดกี่รอบ สามเดือนเริ่มดีขึ้น จนทุก
เริ่มยิ้ม แม่อร่อยเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยเริ่มยิ้มแล้ว
ใจฟู รวบรวมเงินที่พอมีอะไปเปิดที่ลพบุรี
เป็นเพลิงเล็กลงทุนไม่กี่แสน

ใจเราก็เลยเริ่มฟูทำมาทำมาเริ่มคนเข้าคิว

ปัจจุบันนี้ร้านที่สาขานี้เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ

และเราก็เซ้งตึกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว

ห้วยขวางคือแผ่นดินที่ท่านคุ้มครอง

อีกหนึ่งเรื่องที่คุณโบเจอมากับตัว

จะรับใช้และบูชาตลอดชีวิตนั่นก็คือ
การบูชาองค์พระพิคเนธ

ในชีวิตจำได้ว่าตอนนั้นบูชามา

นั้นใช่คือร่างแบบขึ้นมาก่อน
สเก็ต ในนิมิตในฝันในที่ พ่อบอกมาว่า

เขาเรียกว่าองค์คเนสวนนภาดลมงคลจักรวาล
นี้จะเป็นองค์ที่มีฐานเป็นชั้นบาดาน
และขึ้นมาเป็นพระแม่ธรณีฐานจากชั้นบาดานเป็นชั้นดิน

และจะมีพญานาคที่เป็นตัวแทนของชั้นบาดานอยู่ด้วย

ว่าใช้เงินอยู่ประมาณสองล้านกว่า

ใช่ ค่ะ ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะ
พระพิคเนตองค์สักทองอะมูลค่า

ท่านมาถึงวันแรกพอลงจากรถขนส่งปุ๊บ
เด็กที่ร้านทั้งหมดเนี่ยเขาก็ชวนกันมาดูเลขกล่องตีรังมา

แล้วมันจะเขียนด้วยสีดำคือชัดมาก
ซึ่งเราอะเอาตรงเราเป็นคนไม่ค่อย แต่น้องลูก ไม่ได้ซื้อ
ก็พากันไปซื้อเลขนี้เลขนี้เลขนี้ ปรากฏว่าถูกกันทั้งร้านเลย ทั้งร้าน ใช่ค่ะ ทั้งร้านเลย ก็คุยกันนะเนาะ ชวนกันซื้อ พี่โบบอกแหละว่าความมูห้าสิบ แต่ความที่เราจะต้อง อีกมูห้าสิบ ความพยายาม อีก
ที่อยากจะทำธุรกิจเริ่มต้นเล็ก
เชื่อว่าทุกคนจะมีความสามารถเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ลองทำมันก่อนเปิดใจแล้วลองทำลงมือทำ
ทำไม่เสร็จหนึ่งพยายามสองทำไม่เสร็จสองพยายามสามพยายามไปเรื่อย
แต่โบเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะต้องสำเร็จถ้าคนเราอะสู้ เต็มที่

สุดยอดเลยพี่โบเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับคนที่ดูอยู่นะ
แล้วถ้าใครอยากจะมาชิมยำแซ่บนัวของโคตรยำตอนนี้ไปได้กี่สาขาแล้ว
ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดถ้าที่เบอร์อยู่มีเจ็ดสาขา
สาขาลบบุรี สาขาห้วยขวาง สาขาอนุสาวรีย์สาขาโชคชัยสี่ สาขาบางกะปิ
แล้วก็สาขาสยามสแควร์แล้วก็สาขาสีลม แล้วก็เร็วๆนี้ทองหล่อกับโคตรยำคาเฟ่เทวาลัยนนทบุรี

ปังไม่ไหวแม่ วันนี้ขอบคุณพี่โบ ขอบคุณมากมากๆค่ะ เอางี้

แบบกินไม่ได้เอาอะไรมาผสมจนปวนเปย์ไปหมด
แล้วก็ให้ลูกน้องกินเราไม่กิน

วันแรกร้อยกว่าบินก็โอเคแล้วนะ

หกโมงเย็นปุ๊บเงียบผีหลอก
ทำไม แม่รู้แม่ออกเหรอหลังหกโมงเออ ใช่